รู้เลยว่าเด็กวัยนี้แบบดื้อสนเป็นเรื่องปกติ
เหตุการณ์ที่จะพาไปดูเนี่ยคือพ่อแม่ค่ะ
ทำเขาเรียกว่าอะไรทำโทษลูกดัดนิสัย ลูกบอกว่าลูกดื้อลูกซนอ่าฮะ
เอาลูกไปทิ้งไว้ที่สุสานบนเขากลางป่าตอนประมาณทุ่มนึง
เนี่ยแล้วพลเมืองดีไปเจอเนี่ยเอาตัวเด็กลงมาแล้วต่อว่าพ่อแม่ดูคลิปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นน้องเสื้อเหลืองผู้ชายที่นั่งอยู่บนตักฝั่งซ้ายมือเมื่อกี้ไหมคะ

นั่นน่ะนั่นน่ะคือเด็กที่ถูกเอาไปทิ้งไว้บนสุสานกลางป่าบนเขา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือพ่อแม่พ่อเลี้ยงนะ
กับแม่เอาไปทิ้งที่สุสานสุขาวดีอยู่ที่จังหวัดสระบุรีตอนทุ่มครึ่ง
แล้วคนโพสต์คลิปนี้เขาบอกว่าจิตใจพ่อแม่ทำด้วยอะไรตั้งใจทิ้งลูก
จะอ้างว่าดัดนิสัยลูกดื้อมากเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดแล้วอะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่ดูแลสุสานสุขาวดี
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังประมาณสักทุ่มหนึ่ง
เขากับเมียได้ยินเสียงร้องของเด็ก
ไปหมดเลยแล้วเด็กบอกว่าจะไปหาพ่อ

เอาฟังหน่อยค่ะ
พาเด็กไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจเลยเนี่ยนะ
นักข่าวของเราก็ตามไปที่บ้านของพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กนะ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยคือบ้านล็อกกุญแจอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
แต่ว่าก็มีรถจอดอยู่ข้างหน้านะ
ไม่เจอพ่อเลี้ยงกับแม่แต่ว่าเจอเพื่อนข้างห้อง
เพื่อนข้างห้องก็บอกว่าตอนประมาณทุ่มนึงเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงเหมือนกันแม่เด็กบอกให้พ่อเลี้ยง

ถ้าไม่เอาไปทิ้งเดี๋ยวจะเอามีดปาดคอลูกให้ตายเลย

คือเด็กทำทีวีแตก
ทีวีจอแบนของเขาอะ
ทำลายทำจนข้าวของกูพังอะไรอย่างนี้
เนี่ยชนวนเหตุเหมือนกับเด็กชอบทำร้ายข้าวของ
ทำอะไร คือว่าเขาไม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยคือแค่เปิดประตูห้องมาก็
เปิดเพราะล็อกกุญแจจากข้างนอกคือเที่ยงคือเที่ยงเด็กพ่อจะมาเปิดเปิดกุญแจแล้วก็เอาข้าวให้กินแค่นั้นตอนนั้นพอนั้นก็ปิดประตูแล้วก็ แม่ทำงานอะไร
แม่เขาทำงานโรงงานแต่พี่ไม่มั่นใจว่าโรงงานไหนเพราะว่าเขาก็เพิ่ง
เนี่ยนะ อ่าใช่ ห่วงน้องอะน้องสามขวบทำยังไงอะตำรวจก็เอาน้อง
สภ.หนองแคแล้วเดี๋ยวต้องประสานพม.ให้มาสอบปากคำน้องด้วยแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กด้วยนะคะ ครับ